นี้ยี่สิบสี่กันยายนหลายคนขับรถออกจากบ้าน

วันนี้วันหยุดหลายคนก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัด
เพราะว่ามติคณะรัฐมนตรีกำหนดให้วันนี้วันมหิดลเป็นวันหยุดพิเศษนะคะ
วันหยุดราชการวันหยุดของธนาคาร
บางโรงพยาบาลยังดีเดย์ให้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
รวมไปถึงเราอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทำความดีในวันนี้ด้วยนะคะ
ติดตามเพิ่มเติมได้กับชิสามาแชร์ ผลของการ
วางรากฐาน วันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายนค่ะ
เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก

ที่ท่านได้รับการถวายพระสมัญญาพิไทยจากแพทย์และประชาชน
ว่าเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยค่ะ
ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็ขนานนามให้วันนี้เป็นวันมหิดล
เพื่อเป็นการถวายสการะและแสดงกระตันยูกระตะเวทีที่พระองค์นั้น
บำเพ็ญสาธารณประโยชน์แก่วงการการแพทย์และสาธารณสุขอืม
วันนี้วันสำคัญค่ะก็เลยอยากจะเชิญชวนประชาชนผู้มีกำลังทรัพย์นะคะ
บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ของโรงพยาบาลสิริราช
โดยสามารถบริจาคได้หลายช่องทางที่ท่านสะดวกค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพทุกสาขาสแกนผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร
ที่ท่านมีอยู่ก็ได้ หรือสแกนหน้าจอตรงนี้เลยก็ได้ ต้องค่ะรวมไปถึงบริจาคที่มูลนิธิที่ศิริราชเลยนะคะ หรือใครอยู่ห่างไกลเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ นี่ ถูก ครับ
ซึ่งผู้ที่บริจาคผ่านเว็บไซต์หนึ่งร้อยบาทเนี่ย
จะได้รับทงวันมหิดลสีฟ้าสดใสแบบนี้เป็นที่ระลึก
เดี๋ยวเขาจะส่งทางปรายศนีย์เลย
ส่วนใครบริจาคห้าร้อยบาทนั้นจะได้รับหน้ากากผ้าสองชิ้นนะคะ
และใบเสร็จสามารถใช้ลดหย่อนภาษีและสะสม
เพื่อขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยพรได้ด้วย

หลายคนก็อาจจะวางแผนไปท่องเที่ยวนะคะ
หรือว่าจะวางแผนไปกดเงิน

บคเองก็ตั้งเป้าว่าวันนี้จะฉีดวัคซีน

ทุกเข็มให้ครบล้านโดสในวันนี้

เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือได้นะครับ ถูกต้องแล้ว